เรื่องของบุคคลที่มีชื่อเสียง

ก็คือกรณีของพระสรยุทธ์สุทัศนจินดา
อดีตพิธีกรรายการข่าวชื่อดัง
ซึ่งเราทราบข่าวไปเมื่อสองสามวันก่อนแล้วนะฮะเนี่ย

ที่ พระสรยุทธ์หรือว่านายสรยุทธ์สุทัศนจินดา

เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดหนองกระทุ่ม

ว่าวัชิระมโนนะครับ
มีพระครูอนุรักษ์สันติธรรม

ก็ตอนนั้นมีข่าวว่าจะบวชสักสิบห้าวันนะคุณเขียนมาสอน

เพื่อทดแทนบุญคุณบิดามันดา
คือตอนนี้คุณแม่ของพระสรยุทธ์ป่วยอยู่
อายุก็เยอะแล้วใช่อยากจะบวชให้คุณแม่
แต่ทีนี้บวชมาเนี่ยถึงวันนี้สามวัน
ใช่ค่ะบอกว่าตั้งใจจะบวชสิบห้าวัน

มีเจ้าหน้าที่ของสำนักพุทธ

ไปที่วัดที่พระสรยุทธ์บวช

ไปถามว่าท่านไม่ทราบ
หรือว่าเขามีคดีติดตัว

แล้วก็พอมีกรณีนี้เนี่ยทางวัดบอกว่า
ท่านเครียดป่วยเลยอะค่ะ

เพราะว่าไปบวชให้กับผู้ที่มีคดีติดตัว

เรื่องนี้ทำให้เกิดมุมมองขึ้นมา
เป็นสองฝ่ายทันที
ค่ะ คือต้องบอก

ก็เป็นจำเลยในคดีที่เกี่ยวข้อง
กับการโกงเงินค่าโฆษณา๑๓๘ล้านบาท
แล้วก็สารอุทธรณ์ก็พิพากษาจำคุก สิบสาม ปี สี่ เดือน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวชั่วคราวออกมา

ทีนี้ตามหลักของการบวชต่างแล้วเนี่ย
ผู้ที่ต้องคดีมีคดีติดตัวเนี่ยบวชไม่ได้
แต่ก็มีมุมมองว่าเออแล้วทำไมเห็นหลายคน
เขาก็มีคดีเยอะแยะไปหมดก็ยังบวชกันได้

หลังจากที่มีข่าวว่าสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดนครราชศรีมาเดินทางไปที่วัดหนองกระทุ่ม
ไปสอบถามข้อมูลจากพระครูอนุรักษ์สันติธรรม
พระอุปชาที่บวชให้กับพระสรยุทธ์

ก่อนที่จะทำพิธีอุปสมบทให้กับพระสรยุทธ์หรือไม่
เนื่องจากต้องโทษทางสารอุทธรณ์ในคดีโกงค่าโฆษณา
แล้วก็ถูกจำคุกสิบสามปีสี่เดือน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวสู้คดีในชั้นศาลดีกานะครับ
ซึ่งสารดีกาท่านยังไม่ได้นัดวันฟังคำพิพากษานะครับ

วันนี้พระครูอนุรักษ์สันติธรรมพระอุปชาของพระสรยุทธ์

ค่ะคือท่านอาภาษณ์เลยคือทางวัดบอกว่าท่านเครียดจริงจากกรณี นี้ล่ะค่ะ ครับอืม
แล้วก็ทางวัดก็ชี้แจงมาว่าทางพระอุปชาเนี่ยท่านไม่ทราบข่าวหรอกว่า
พระสรยุทธ์ก่อนหน้าที่จะมาบวชมีคดีความอะไร
เพราะว่าท่านอายุเยอะแล้วพระอุปชาน่ะท่านอายุเยอะอยู่ในวัดป่า

ท่านเห็นว่าเป็นคนที่ตั้งใจจะบวชทดแทนคุณพ่อแม่

รู้แค่ว่าคงจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงแหละ
เพราะว่าเห็นบุคคลที่เคยออกทีวีมากันเยอะ

ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยต้องพาตัวท่านไปรักษาอาการอาภาษณ์ที่วัด
ที่โรงพยาบาลปากช่องนะครับก็พาจากวัดไปนะครับ
หลังจากนั้นครับ เราก็มีการสอบถามไปยังเจ้าคณะอำเภอปากช่องในฐานะพระผู้ปกครองนะครับ
ท่านบอกว่าท่านก็ได้หารือกับเจ้าคณะจังหวัดนครราชศรีมาแล้ว
แล้วก็หารือกับสำนักงานพระพุทธศาสนาของจังหวัดนครราชศรีมาด้วย
ยืนยันว่าณขณะนี้ยังไม่มีความจำเป็นจะต้องตั้งกรรมการฝ่ายสงฆ์ขึ้นมาตรวจสอบในเรื่องนี้นะฮะ
ยังไม่มีการตั้งกรรมการอะไรมาตรวจสอบว่าบวชได้บวชไม่ได้ผิดถูกอะไรยังไง
แต่มันมีคำถามขึ้นทันทีว่าตกลงยังไงบวชได้หรือไม่ได้
ทีนี้ก็มีความคิดเห็นออกมานะคะก็เป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจจากพระหลายๆรูปนะคะ
พระพยอมกรยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วค่ะหรือพระราชธรรมนิเทศนะคะ
ท่านก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีแบบนี้ค่ะ

เพราะว่าการบวชเนี่ยบางกรณีขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของพระอุปัชชา
แล้วคดีของพระสรยุทธ์ก็ไม่ใช่คดีร้ายแรงถึงขั้นฆ่าคนตาย
ไม่ใช่คดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
พระพยอมท่านก็เลยเทียบเคียงกับกรณีของนายสุเทพเทือกสุบัน
ตอนนั้นแก่นำกลุ่มกปปศก็ถูกดำเนินคดีหลายข้อหาเลย
แต่นายสุเทพก็บวชได้ ครับ
และที่สำคัญคดีของพระสรยุทธ์ยังไม่ถึงที่สุด
พระพยอมท่านบอกว่าก็ควรจะให้โอกาสคนได้ทำความดี
บวชครั้งนี้พระสรยุทธ์ต้องการบวชให้กับแม่ที่ป่วยอยู่
แล้วก็เป็นการบวชแค่ชั่วคราว
พระอุปชาจึงน่าจะอนุโลมให้ได้
ค่ะ แต่ แต่ถ้า พูด ถึง ถ้าพูดตามหลักศาสนาจริง ๆ เนี่ยทำไม่ได้ถูกไหมคะ ถ้ายึดตาม อย่า ไปตามราวีกันมากเลย
อปสบวชอีกตั้งเยอะ ค่ะ คนมี power อะ บวชแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหาย ค่ะ แต่ทีเนี้ยค่ะ
ตอนนี้พระอุปัชฌาย์เหมือนกับเครียดจนป่วยเข้าโรงพยาบาลเพราะกลัวมีความผิด
ตามหลักแล้วมัน ต ตรงนี้ความผิด มัน ท ทาง สงฆ์ไม่ น่า ไม่น
จะถึงกับท่านทำลงโทษลงทันอะไรท่านหรอก
ค่ะ ท่านก็บวชเพื่ออนุเคราะห์ อาจจะป่วยด้วยโรคอื่นมากกว่ามั้ง อื
อาจจะไม่ใช่เพราะเครียดเรื่องนี้
ตามหลักของสงฆ์เนี่ยค่ะ พระพยอมคือถ้าสมมุติว่าพระอุปัชฌาย์บวชให้กับคนที่เขามีคดี มันมันจะมีความผิดฐานไหนอะคะ

ว่าเห็นว่าเคยบวชขอบวชวัดในกรุงเทพไม่ได้ ไปบวชต่างจังหวัดได้ บางทีต่างจังหวัดท่าน ค่ะ
อันนี้เป็นมุมมองจากทาง

จากทางพระพยอมนะครับแต่ว่าอย่างที่หลวงพ่อบอกเนี่ยอันนี้ก็เห็นเยอะนะต่างจังหวัดเนี่ยบางทีคนไปบวชเป็นพระเองก็แหม ไปเสพยาบ้าก่อคดีอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับ
ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับถ้าเอาตามกฎจริงๆนะครับกฎของมหาเถรสมาคม ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระอุปชาในข้อสิบสี่เนี่ยระบุเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องการ บวชนะฮะให้กับคนที่มาขอบวชนะครับท่านผู้ชมครับ โดยระบุว่าพระอุปชาต้องงดเว้นการให้บรรพชาอุปสมบทแก่คนต้องห้ามเหล่านี้ ก็คือหนึ่งคนทำความผิด

คนต้องหาในคดีอาญาอย่างนี้ใช่ไหมต้องหาแบบไหนอะไรยังไงนะ
แล้วจะดูขนาดไหนนะครับ
ซึ่งก็มีแหล่งข่าวใกล้ชิดจากพระสรยุทธ์นะครับ

ตั้งใจบวชแทนคุณบิดามารดาตามที่ตั้งใจไว้นานแล้ว
แล้วตอนนี้มารดาก็อายุมากกำลังป่วยด้วย
ก็เลยต้องการบวชทดแทนคุณก็จะบวชแค่สิบห้าวัน
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นก็จะไปรายงานตัวต่อสาร
ตามที่มีกำหนดเอาไว้นะคะ
พระพี่เลี้ยงของพระสรยุทธ์พระอาจารย์วิเชียน
ก็บอกว่าพระสรยุทธ์ก็ทราบเรื่องนี้นะคะ
ที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อะไรออกมา
สรยุทธ์ก็ไม่สนใจอะไรก็ตั้งใจไปบวชให้แม่
แล้วก็สามวันนะคะบวชตั้งแต่ยี่สิบสามเมษายน
พระสรยุทธ์ก็ทำกิจของสงฆ์ปกติตื่นตีสี่นะคะ
ทำวัดเช้าออกบินทบาทเนี่ยค่ะ
ก็บอกว่าอยู่ที่นั่นพระสรยุทธ์ก็ทำแบบนี้ทุกวัน
นิ่งสงบเรียบง่ายพระสรยุทธ์ก็ชอบ
ก็ถึง หลักธรรมอย่างแท้จริงแล้วก็พระพี่เลี้ยงก็แสดงความคิดเห็นว่าก็น่าจะบวชได้แหละค่ะก็อยู่ที่ดุลยพินิจของพระ อุปัชฌาย์คดียังไม่ถึงที่สุดครับครับ
ไม่ได้หมายความว่าจะบวชหนีคดีบวชแบบมีกำหนดระยะเวลา
ก็ตอนนี้อยู่ที่สำนักสงฆ์ในอำเภอศรีคิ้ว
จังหวัดนครราชศรีมานะฮะสำหรับพระสรยุทธ์นะครับ